มาดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะสำหรับกรณีที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าไอ้โมดใช่ไหม

คือหลังจากที่เขาถูกจับได้จากที่ไปก่อเหตุว่า
ฉุดผู้หญิงวัยยี่สิบสองปีครับ

คือผู้หญิงคนนี้เขาไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำกับแฟน แฟนนุ่มแล้ว ก็เพื่อน กับแฟนกับ เพื่อน อื
ขับรถกระบะผ่านมาเห็น
บะพาไปถึงนู่นปลาจีนบุรี

หน้าก็เลยทำร้าย ตอนที่จับได้เมื่อวานบอกว่าแบบนั้น อืม ตอนที่จับได้เมื่อวาน ส่วนวันนี้เป็นยังไง
วันนี้ วันนี้ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ อืม
พันตรวจเอกกล้าหารโชคพิพัฒน์ภัยบูลย์ผู้กำกับสภเมืองจังหวัดนครนายกเนี่ย
ต้องใช้กำลังตำรวจกว่าห้าสิบนายเลยนะ
การคุมตัวปราโมทไปทำแผนอ่าเพราะกลัวจะโดนคนที่เขามารอดูเนี่ย
รุมประชาธรรม ใช่ ก่อคดีไว้เยอะเหลือเกิน ทั้งข่มขืนทั้งคดียาเสพติด
ลักทรัพย์ปล้นทรัพย์อะไรพวกนี้นะฮะ เจ็ดคดีด้วยกันนะคะ
ที่ประวัติโชคโชนกันมา อืมจุดเกิดเหตุก็เนี่ยครับ
อ่างเก็บน้ำห้วยปลือตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกนะฮะ
นายปราโมทจิตสงัดวัยยี่สิบเจ็ดปีค่ะครับ ซึ่งตำรวจก็บอกว่าจริงจริงตอนนี้เนี่ย
ยังไม่ได้รับผลการตรวจร่างกายจากทางแพทย์โรงพยาบาลนครนายกที่
น้องผู้หญิงเข้าไปตรวจร่างกายไว้นะคะซึ่งน้องเองก็บอกว่าน้องยังไม่ถูกกระทำอนาจาร
เพราะว่านายปราโมทเมาหลับไปก่อน ถึงได้วิ่งหนีออกมาได้
แต่ว่าน้องเนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย ครับนายปราโมทวันนี้นะครับ
ตอนที่มาทำแผนเนี่ยเขาอ้าง ให้ข้อมูล
แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนเมื่อวานแล้วนะ ค่ะเมื่อวานบอกว่าปฏิเสธไม่ได้ทำไม่ได้ฉุด
เพื่อนผมทำ วันนี้ว่ายังไง เออบอกว่าลูกน้องเป็นคนทำ วันนี้บอกว่า
ตอนนั้นน่ะผมเมา แล้วก็พาตัวน้องวัยยี่สิบสองปีคนนี้ อืม
ไปที่บ้านพักจังหวัดปราจีนบุรีจริง พาไปจริง อ่าพาไปจริง
ก็ตอนนี้ยอมรับแล้วว่าพาไปจริงครับพอถึงบ้านพักตัวเองก็เมา
แล้วก็เลยหลับไปตื่นมาก็ไม่เจอน้องแล้วสำหรับสาเหตุที่ฉุด
อ้าวยอมรับแล้วว่าฉุด โมโหผู้ชายที่มาด้วยกันกับน้องเขา ครับ
คือตัวแฟนแฟนของน้องวัยยี่สิบสองปีไปมองหน้าปราโมท
ครับไม่พอใจก็เลยขับรถกลับมาจอดโอ้โหนี่มองหน้าตอนอยู่ในรถเลยเหรอ
ขับรถผ่านขับรถผ่านแล้วเขาบอกว่าผู้ชายมองหน้ายังไม่พอใจอีก
เลยต้องวนกลับมาจอดแล้วลงมาอืมและที่พาน้องไปที่ถึงปราจีนบุรีเนี่ย
เพราะว่าจะไปส่งน้องชายคือบ้านของน้องชายอายุสิบห้าปีที่มาด้วยกัน
อยู่ปลาจีนก็เลยพาไปที่นั่นแต่ไม่ทำอะไรผู้หญิงนะ
พอไปถึงเมาหลับไปแล้วอืม
ก็ไม่ไปทำอะไรกับพี่คือว่าโมโหผู้ชายไงคือว่าทะเลาะกัน
คือว่าในกลุ่มนี้ที่ว่าเขามองหน้าผมผมก็ขี่รถกลับมาจอด
คือเรายืนยันว่าเราตั้งใจว่าเอาไปก่อน ใช่ครับแต่ไม่ได้ไปทำอะไร
เพราะว่าถ้าผมทำผมก็คงทำตั้งแต่แรกไปแล้วครับผม
ทำไมถึงเอาไปปลาจีน ก็บ้านน้องผมอยู่ที่ประจินครับ
ผมจะไปส่งน้องด้วย ตำรวจก็บอกนะคะว่าก็จากการให้การและพฤติการของปราโมทก็สอดคล้องกับที่ผู้เสียหายและพยานให้ปากคำ
ก็วันนี้ก็ถูกนำตัวไปที่ศาลจังหวัดนครนายกแล้วแล้วก็จะคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกประวัติมันโชคโชนเหลือเกินค่ะ ทีมข่าวเราไปคุยกับน้องชายของปราโมทเขาก็บอกว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกพี่พี่โมดเนี่ยพี่โมดของผมของเขาเนี่ย

ล่าสุดเพิ่งพ้นโทษคดีข่มขืนมาไม่ถึงห้าเดือนมา
ก่อเหตุฉุดผู้หญิงอีกแล้วอะ แม่ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเดินทางกลับมา
คราวที่แล้วเนี่ยฉุดหญิงวัยสิบเจ็ดปีไปข่มขืนขัดดอกยาเสพติด
แม่ที่อยู่ต่างประเทศต้องบินกลับมาไปกู้ยืมเงินต่างนานา
หลักทรัพย์สองแสนบาทไปประกันตัวออกมา
ครั้งนี้ก่อเหตุซ้ำอีกแม่ล้มป่วยเลยเขาบอกล้มป่วยปางตาย
ครอบครัวบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ขอยุ่งแล้วตำรวจอยากทำอะไรทำเถอะ
ออกมาได้ประมาณสามเดือนมั้งแล้วก็ก่อเรื่องที่แล้ว
แล้วนี่เอาอีกแล้วเนี่ย คนอื่นเขาเดือดร้อน
คนที่บ้านก็เดือดร้อนแม่ก็จะตายแล้วด้วยแหม ไม่สบายนะ
ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนไปทั่วเลย ยิ่งที่บ้านเนี่ยโคตรรำคาญเลย
ถ้าไม่เจอตัวมันก็ไม่จบอะ ถ้าเจอตัวเรื่องก็จบ
คือมันก็เป็นความขมขืนของครอบครัวเหมือนกันอะ โมดจะรู้ไหม
โมดรู้แล้วว่าแม่ป่วยหนักโมดรู้แล้วด้วยว่าครอบครัวไม่เอาแล้ว
เผื่อโม่จะรอคนไปประกันอยู่ไม่มีใครประกันนะฮะก่อคดีแบบโอ้โห
ซ้ำๆซาก เอือมระอา คือครอบครัวเขาบอกว่า เออมันไม่เข็ดหลาบ
ไม่จำสักทีให้กระบวนการทางกฎหมายเขาจัดการก็แล้วกัน